ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีตุลความรักคนโสดระยะนี้จะมีเรื่องรักใคร่มีเพื่อนต่างเพศเข้ามา
แต่ก็ไม่สนใจ ส่วนคนมีคู่จะมีเหตุให้ต้องห่างเหินกันไปในระยะหนึ่ง
และที่ต้องระวังคือสุขภาพของคู่ครอง
สุขภาพจะมีเหตุทำให้ต้องเก็บตัวจากโลกภายนอก เช่น เข้าวัดปฏิบัติธรรม พักฟื้นสุขภาพเข้าโรงพยาบาล
ช่วงนี้หากเดินทางที่เปลี่ยวระวังจะได้รับอันตรายจากสัตว์ประเภทที่มีเขี้ยวมีเล็บสุนัขหรือแมว
การเงิน รายจ่ายยังมีการสูญเสียเงินทองอยู่เป็นปกติ หรืออาจมากขึ้นกว่าเดิม โดยมากเป็นรายจ่ายในชีวิตประจำวัน
การงานเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่น่าจะเป็นผลดี จะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานอันมีเกียรติ จะมีโชคดีในเรื่องที่เกี่ยวกับการงาน
โดยเฉพาะผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาเมตตาให้ผลประโยชน์ในด้านการทำงานเป็นอย่างดี